คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาตามความคืบหน้าในคดีของคุณตังโมนิดากันหน่อย
มันมีสิ่งที่เราก็ตามกันมาอยู่ตลอดว่า

ที่ว่าจะมีการออกหมายจับใครบนเรือเพิ่มเติมหรือไม่

เพราะว่ามีการออกหมายจับแซนค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่บนเรือแล้วจะบอกว่าเธอเองก็คงเป็นคนสุดท้ายที่เห็นคุณแตงโมตกเรือ
คือคุณแซนเนี่ยถูกออกหมายจับในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับการยืนยันค่ะ
จากพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ซึ่งท่านเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนมีการไปยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับแซนวิสาพัฒน์นะคะ
ในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตซึ่งศาลเนี่ยอนุมัติหมายจับแล้ว
ขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจจะดำเนินการติดต่อเพื่อให้เจ้าตัวมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีบอกนะคะว่า
การแจ้งข้อหาเนี่ยจะมีการแจ้งเพิ่มกับสองข้อหาด้วยนะคะกับปอกับโรเบิร์ต
ก็คือเรื่องของการให้การเท็จและการทำลายหลักฐานน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
เรื่องของข้อหาให้การเท็จมาจากเรื่องของการดื่มสุราที่ทั้งคู่ว่า
ให้การว่าดื่มวายแค่สามขวด แต่เจ้าหน้าที่บอกมีหลักฐานมากกว่านั้น
มีหลักฐานว่าดื่มมากกว่านั้นแน่ๆและหลังเกิดเหตุมีการทำลายหลักฐานทั้งขวดและแก้ววาย
จึงถูกแจ้งข้อหาทำลายหลักฐานด้วยค่ะ
มีการ ทิ้งขวดทิ้งแก้วต่างๆนะครับครับ ทั้งหมดนี้เขาให้การสารภาพหรือปฏิเสธอะไรบ้างไหมฮะ ยังไม่

ต้องถามชุดสอบสวนนะครับ
เปนวายอะไรอย่างนี้ไหมฮะ ก็อยู่ในนั้นนะครับอยู่ในนั้นครับ พอจะ
อ๋อเดี๋ยวในรายละเอียดดีกว่านะครับ

ปอกับโรเบิร์ตหน่อยไหมเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ

ก็เป็นครั้งที่สามแต่ว่าครั้งนี้

ปอเนี่ยมาก่อนตอนแปดโมงเช้านะครับ

ไปนะครับทีนี้เนี่ยก็เนี่ยก็
ไปด้วยรถยนต์ออดี้สีบรอนเทาเข้า
ไปที่สถานีตำรวจนะเจ้าตัวก็ใส่หมวกใส่
นี่นี่ฮะใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกใส่
หน้ากากอนามัยมิดชิดทีเดียวแล้วก็รีบ
ไปชั้นสองนะไปที่ห้องของท่านรอง

ส่วนโรเบิร์ตนะฮะเดินทางมา
โอ้ขับรถลัมโบกินี่สีน้ำเงินมาฮะ
ก็นี่คันนี้มาตอนเก้าโมงกว่า

ก่อนแล้วครับก่อนที่เจ้าตัวจะมาถึงเจ้าตัวก็ขับ

พอเนี่ยถึงสองรอบเพื่อดูรัดราวก่อนนะฮะ
พอมั่นใจว่าจะลงตรงไหนยังไงก็จอด
ปุ๊บลงแต่ว่าไปจอดประตูด้านข้าง

ไปแบบนี้แต่ทั้งสองคนในวันนี้ไม่ได้
พูดอะไรเลยนะคะทีนี้การนัดราย

วันเนี่ยกลายเป็นเจ็ดวันนะก็เนื่องจาก

เข้ามาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้มี

ไปที่จะมารายงานตัวค่ะคือวันที่เก้าเมษายน
ยนค่ะ มีความเคลื่อนไหวทนายเดชาใช่ไหม ใช่
เห็นบอกว่าทางด้านของทนายเดชาเอาจริงก็
เป็นทนายแม่ล่ะเนอะเออเคลื่อนไหวค่ะ

เฟซบุ๊กสั้น ระบุแบบนี้ประมา นี่
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกสิบ
ปีทำพยานหลักฐานเท็จจำคุกห้า

หกเดือนรวมสิบห้าปีหกเดือนติดแฮชแท็ก
ว่าคดีแตงโมคนที่อยู่บนเรือ ก็เหมือน

ว่าข้อหาที่มีหมายจับเพิ่มเติม

เป็นโทษที่เกิดขึ้นตามข้อหา

ว่าทุกอย่างน่าจะจบก่อนสงกรานนี้นะครับ